คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะคะ
กรณีที่หนุ่มช่างแอร์บุกเข้าไปแทงสาวพิซซ่าค่ะ

เพราะว่านู่นเขาไปหลบอยู่ที่รีสอร์ทที่หนองคาย

เปิดแล้วหมอบ เปิดแล้วหมอบเอามือลง เปิดแล้วหมอบ มึงไม่เปิดจะมีปัญหาแล้ว เปิด ทำไร หมอบลง
หมอบลง ไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ทำน้องไม่ทำไม่ทำนะเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไม่
ไม่เป็นไรอยู่เฉยอยู่เฉยนะอยู่เฉย ผมไม่ได้ทำอะไร เราทำตามระเบียบก่อน

นี่นะคะเป็นวินาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
ตำรวจภูทรภาคสามและชุดสืบหนองคาย
ร่วมกันจับตัวนายสรายุวงดีอายุสามสิบเอ็ดปีหรือว่าในแม็กซ์ค่ะ
ในแม็กซ์เนี่ยไปแทงนางสาวสุภาพรชูหาอายุ
ยี่สิบห้า เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
ที่หน้าร้านพิซซ่าค่ะใกล้กับโรงพยาบาลราชเวศอุบลราชธานี
คือน้องเนี่ยโดนแทงไปห้าแผลอาการสาหัสเลย
แล้วตัวผู้ก่อเหตุก็ขับรถเก๋งสีแดงหนีไปตามจับได้แล้วนะคะ
ก็นำตัวไปที่ตำรวจภูทรภาคสามนะคะแถลงข่าวพรุ่งนี้
รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้กันต่อนะคะ
เมืองต้นที่เราเล่าข่าวกันไปก็คือเหมือนกับเคยคบกันแล้วเลิกกัน
แล้วก็ตามไปง้อเขาเขาไม่ดีด้วยก็ไปแทงเขา